เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่ศูนย์บ่มเพาะยังสมาร์ทฟาร์เมอร์
เกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดไลออนซิตี้
งงล่ะสิก็จังหวัดสิงห์บุรีไงครับ
ซึ่งศูนย์บ่มเพาะแห่งนี้ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสามทับห้า หมู่สาม ตำบลเชิงกลัด อำเภอบางระจัน
โดยมีคุณศิวพลณ
วรานนท์เป็นเจ้าของเขามีดีกรีถึงเกียรตินิยมอันดับ๒คณะบัญชี
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยนะ
โดยเขาได้ตัดสินใจกลับบ้านหันมาทำอาชีพเกษตรกรครับ
คุณศิวพลเริ่มต้นจากการปลูกผักแล้วอยากที่จะประหยัดต้นทุนจึงคิดทำปุ๋ยไว้ใช้เอง
ซึ่งก็เป็นการทำปุ๋ยมูลไส้วันแฮ่ไส้ปีไส้เดือนไอ้ถูกแล้ว
โดยปุ๋ยมูลไส้เดือนมีประโยชน์สำหรับพืชผักและดิน
โดยทำให้ดินร่วนซุยช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ซากพืชซากสัตว์ได้เป็นอย่างดี
แถมยังทำให้พืชผักเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วย
ซึ่งไส้เดือนที่เขาเลี้ยงเป็นสายพันธุ์แอฟริกัน ส่วนเรื่องของการดูแลเราไปฟังจากคุณศิวพลกันเลยดีกว่าครับ
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายแค่ต้องใส่ใจ เพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิต
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงเขาในแต่ละช่วงเดือนของปีเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป
เราก็ต้องใส่ใจพอที่จะดูเรื่องอาหาร ดูเรื่องอุณหภูมิ ดูเรื่องความชื้น ดูเรื่องความร้อน ความหนาว ความเย็น
ปัจจัยต่างๆที่จะทำให้เขากินดีอยู่ดีและอยู่กับเราได้อย่างมีความสุข
คุณศิวพลยังบอกอีกว่าต้องใช้วัตถุดิบมูลวัวลำอ่อนและผักตบชวา
ผสมให้เข้ากันทำเป็นที่อยู่อาศัยให้กับไส้เดือนในกระมัง
โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการย่อยสลายอินซีวัตถุจนเป็นปุ๋ย
อีกทั้งยังสามารถนำไส้เดือนมาเลี้ยงขยายพันธุ์ขายได้อีกด้วยครับ
อกจากนี้เขายังได้ทำผลิตภัณฑ์ต่างจากไส้เดือนขายโดยขายผ่านทางออนไลน์
ถือว่าเป็นการสร้างรายได้และอาชีพให้กับคนในชุมชน

ทางศูนย์บ่มเพาะยังสมาร์ทฟาร์เมอร์แห่งนี้
เปิดโอกาสให้เยาวชนทุกรุ่น
สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรได้ตลอดเวลาเลยครับ
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็น
เกษตรทำเงินแบบใหม่แบบสับไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติด
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง